ผู้หญิงกำลังจะเข้าบ้าน
ปรากฏว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งมายิงใส่
คุณผู้ชมฮะเชื่อไหมว่ากระสุนสองนัดเนี่ย
นัดแรกโชคดีที่มาเจาะโทรศัพท์มือถือของเธอ

ส่วนนัดที่สองเฉียวเอวเธอไปนิดเดียว
แม้จะเป็นบาดแผลแต่ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสนะครับ

ทีนี้คลิปจากกล้องวงจรปิดมีแล้วนะฮะ

โอ้โห

จริงวงจรปิดเหล่านี้มาทีหลังเหตุการณ์
เพราะอะไรครับผู้หญิงเอามาร้องสื่อ

ท้ายที่สุดนะฮะทีมข่าวของเราก็ได้วงจรปิดชุดนี้มานะครับ
จากวงจรปิดจะได้ยินเสียงปืนชัดเจนสองนัด
หลังจากคนร้ายที่เป็นชายยิงใส่หญิงสาว

กำลังจะเข้าบ้านพักที่บ้านโคกกล่องตะบนหนองขาม
อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะฮะ
ก่อนที่ตัวคนร้ายจะหลบหนี
ส่วนผู้ถูกยิงบาดเจ็บเล็กน้อย
เพราะอย่างที่บอกโชคดีกระสุนนัดแรกเนี่ย
มันเจาะทะลุมือถือไม่เข้า
มือถือเป็นรอยนะมือถือเป็นรูนะ

ชาวบ้านช่วยกันนำผู้หญิงคนนี้ส่งโรงพยาบาลนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพคสวรรค์ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวรัฐดาฮาตระวัง
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นลูกสาวเจ้าของบ้าน

บอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าวันที่ สิบสอง กันยายน
ไปบ้านญาตินะฮะและทีนี้ โทรบอกแม่ว่ากำลังจะกลับบ้าน
แม่ของเธอเดินมาเปิดประตูรั้วให้เพื่อรอรับลูกสาว
และตัวเธอเองก็ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงหน้าบ้าน
ปรากฏว่าเจอคนร้ายดักยิง
คนร้ายรู้แล้วนะว่าเป็นใคร
คนร้ายก็คือนายทองบ่อนจันทชาลีอายุยี่สิบเก้าปี

โจรออกมาจากป่าย่าใช้ปืนยิงใส่เธอสองนัดครับ

และในกระเป๋าเธอใส่โทรศัพท์มือถือที่สะพายอยู่
ส่วนนัดที่สองโดนเอวซ้าย
ทำให้กระสุนทะลุโทรศัพท์มาโดนเอวของเธอบาดเจ็บเล็กน้อย

คือนัดแรกทะลุโทรศัพท์มาโดนเอวของเธอบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนอีกนัดพลาดนะไม่โดนตัวเธอ
จากนั้นเธอรีบขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนี่คุณดูสิ
โทรศัพท์มือถือเห็นไหมเป็นรูเลย
เพราะมันทะลุกระเป๋าทะลุมือถือทะลุเสื้อเธอมาเฉียวเอวเธอ

เคยคบหากับนายทองบ่อนตอนที่อยู่กรุงเทพ
ซึ่งพ่อแม่ฝ่ายชายรับรู้แต่นายทองบ่อนเป็นคนอารมณ์ร้อน
มักทำร้ายร่างกายเธอมาตลอด
ทนไม่ได้เพราะว่าจับได้อีกนะฮะนอกจากทำร้ายแล้ว
ตอนที่นายทองบ่อนคบหากับเธอ
นายทองบ่อนไปแอบคบหากับหญิงอื่น

ซึ่งนายทองบ่อนได้โทรมาง้อตลอดแต่เธอไม่ยอมคืนดีด้วย
ก่อนที่สุดท้ายจะโทรมาข่มขู่ว่าจะฆ่า
แล้วก็มาลงมือก่อเหตุยิงเธอสองนัดจริงๆนะครับ แต่เพิ่นมาซุ่มตอนไหนเขาก็ เพิ่นเลิกกับเฮาโดนแล้วเจ้ ได้ได้ปานใด อ๋อเราบัดที่นี่เพิ่นอยู่ใด อ๋อแต่เพิ่นมาซุ่มตอนไหนเขาก็บ่จัก เออมาซุ่มแล้วก็ยิงเลย เขาออกมาเปิดประตูเรา อ่าแม่มาเปิดประตู โดนแล้วจ้ะ โอ้ยหลายเดือนเติบแล้วจ้ะ คนอุบลไหมจ้ะ แม่นจ้ะอยู่มองนี่แล้วจ้ะ แม่นจ้ะ แม่นจ้ะแม่ไปพูดมาเปิดประตูให้
ส่วนแม่ของน้องที่บาดเจ็บนะบอกว่าโชคดีนะ
ช่วงที่เกิดเหตุนะมาปิดประตูให้ลูกสาวนะครับ

เพราะว่าหากลูกสาวมาเปิดประตูรั้วเอง

ก็คือถ้าลงจากมอเตอร์ไซค์เดินมาเปิดประตู
เอาคนร้ายเข้ามาเจาะยิงได้ทันทีนะ
แล้วก็หนีไม่พ้นคมกระสุนด้วยนะครับ
แม่บอกว่าโอ้โหเห็นเหตุการณ์แบบนี้ต่อหน้าต่อตา
แม่ตกอกตกใจแล้วก็กลัวมากว่าคนร้ายที่หนีไป
อาจจะมาทำร้ายลูกสาวเอาถึงตายอีกนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ตำรวจสพคสวรรค์
พบว่าช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุนายทองบ่อนมานั่งดื่มกาแฟและสูบบุหรี่
เพื่อที่จะดักรอแล้วก็รอการก่อเหตุ
หลังเจ้าหน้าที่ได้ปิดล้อมป่าย่าบ้านโนนแต้ตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้นะฮะ
หลังพบว่านายทองบ่อนมาหลบซ่อนตัว
กระทั่งเมื่อเช้าคุณนายทองบ่อนได้ออกมามอบตัวนะครับ
โดยสารภาพว่าอยู่กินกับแฟนสาวมาก่อน
ต่อมาแฟนสาวขอเลิกรา
จากนั้นผมก็เลยมาตามง้อขอคืนดีแต่แฟนสาวไม่ยอมคืนดีด้วย
ผมตัดสินใจแบบนี้ครับไม่คืนดีด้วยใช่ไหม
ไปซื้อปืนปากกาขออภัยไปซื้อปืนมาจากทางออนไลน์
แล้วก็เลยมาดักรอแฟนสาวที่หน้าบ้าน
ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุยิงทันทีครับแล้วก็หลบหนี
แต่สุดท้ายหลบหนีไม่พ้นนี่คุณโดนจับนะฮะ
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ปืนหล่นลงน้ำ

โดยจะให้ชุดประดาน้ำลงงมค้นหาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
หลังจากนั้นคุมตัวไปชี้จุดก่อเหตุต่อไปนะครับ
เรื่องต้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นฮะ
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่รับอนุญาตคุมตัวส่งพนักงาน
สอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ